แล้วปากก็เบี้ยวอะ เฮ้ย

พอกินเสร็จปุ๊บเป็นยังไงสามสิบนาที

อาจารย์บอกเล่นของผีตายโหงเลยนะ
มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที